ท้องมันร้องตอนเช้านี้
ต้องมา แบบนี้เลยคุณผู้ชม น้ำจิ้มเต้าเจี่ยว
น้ำมีน้ำแบบพอคลุกคลิกได้แบบคล่องคลอค่ะนี่เลยพาไปกินข้าวต้มร้านนี้
ร้านนี้ชื่อว่าร้านราชาข้าวต้มปลา
อยู่ที่ซอยเทศบาลยี่สิบเจ็ดนะคะ
บึงสามพันธุ์ของจังหวัดเพชรชบูรณ์เมนูเนี่ยเพียบ
เห็นป้ายหน้าร้านตัวเบอร์เรอเลยใช่ไหมราชาข้าวต้มปลา
เมนูพี่มีอะไรบ้างอะข้าวต้มปลากระพง ครับ
ข้าวต้มปลาอินซีข้าวต้มไข่ปลาข้าวต้มกุ้งข้าวต้มหมึก
ข้าวต้มหอยนางรมข้าวต้มแมงกระพุนข้าวต้มกระดูกหมู
ทะเลรวมก็มี เออ ยกมาทั้งทะเล เอออันนี้มันเป็น ข้าวต้มสายทะเลเลยนี่ ใช่
แล้วคิดดูสิสายทะเลอยู่เพชรบูรณ์ซึ่งที่นี่นะเขาบอกว่าชามนึงเนี่ย
ข้าวต้มก็ขายหกสิบแต่ถ้าเกิดว่าดอมบอกว่าไม่อิ่ม
นี่พี่ก็เลยจะบอกเลยพี่เอาแบบปลากระพงหมึกสดแล้วแมงกะพรุนด้วยได้ไหม เออ แบบแห้งก็มี ใช่
ต้มปลาต้องมาแล้วล่ะ คุยกับเจ้าของร้านหน่อยค่ะคุณพรหมพัฒน์บอกว่า ครับ
เนี่ยเคล็ดลับความอร่อยนะน้ำซุปต้องหอมรสต้องกลมกล่อม
เนื้อปลานี่เคี้ยวแล้วก็นุ่มละมุน
ข้าวก็ต้องเรียงเม็ดไม่เละเกินไปนะคะนี่นี่ดูน้ำซุปสิ
เดือดพลักอยู่แบบนี้ นี่ไม่ได้เอาน้ำทะเลมาต้มนะ
ไม่ เออแล้วเขาบอกว่ากลิ่นน้ำเนี่ยนะมันจะต้องหอม ไม่ไม่ไม่
เพราะเขาใส่อะไรใส่ใบเตยใส่ใบเตยไปด้วยที่เด็ดคือที่สองคนบอกไง
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว อันนี้เป็นสูตรลับสูตรเฉพาะที่แบบคิดเองนะก็ต้องมา นี่นี่
แล้วขิงนะขิงซอยซอยซอยซอยนะ เนี่ยค่ะลูกค้ามาอุดหนุนกัน
แต่ละวันนี้แบบแน่นเลยอะคิดดูสิพี่เขาต้มปลาอย่างเดียวนี่ยอดขายวันหนึ่ง
นี่หกสิบชามนะข้าวต้มทะเลข้าวต้มอื่นเนี่ยอีกสามสิบสี่สิบชาม
แล้วก็มีส่งฟรีถึงหน้าบ้านสำหรับใครที่อยู่ที่เพชรบูรณ์ด้วยยอดขายนี่โอ้ย
วันละเป็นร้อยชามแล้วดูปลาสดของเขา
เอามาหั่นเอามาแล่แบบนี้ น้ำแข็ง แล้วพี่จะอยากกินจุ้งเผาด้วยอะ

แล้วถ้าเกิดว่าใครมาที่ร้านนะถ่ายรูปเช็คอินโพสต์ลงโซเชียล
เอาไปเลยจ้ะเครื่องดื่มฟรีเอาไปขวดหนึ่งเลย
ใครอยากที่จะลิ้มลองความอร่อยนะคะแวะไปได้เลย

ขายตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่มนะคะ
สาบานได้นะว่านี่คือเพชรบูรณ
ใช่แต่อาหารทะเล

ใช่ค่ะข้าวต้มทะเลแบบจัดเต็มมากจริง
ขาดแค่ปลาวานขาดแค่วานกับปากการังนี่ก็ครบทั้งทะเลแล้วฮะ